คนขับรถบรรทุกพ่วง ยี่สิบสอง ล้อ ทั้งใหญ่ทั้งยาวจะไปส่งปูนที่บ่อวินคุณผู้ชม
พอถึงแยกสัญญาณไฟเบรกแตกครับหันไปดูมีลูกกับเมียอยู่ทำยังไงอะ
เดี๋ยวจะได้รับอันตรายแกหักเข้าร้านขายโรงศพฮะ
ไปชนตรงนี้หยุดเอาไว้ก่อน นี่คือสภาพของรถบรรทุกพ่วง ยี่สิบสอง ล้อนะครับ
เป็นทะเบียนจังหวัดระยองนะนะฮะบรรทุกปูนมาเต็มคันเลยพุ่งชนร้านขายโลงศพดอนศรีนนท์หีบทองนะครับสี่แยกไฟแดงดอนศรีนนท์ฮะถนนเส้นบ้านโพดอนศรีนนท์หมู่สามตำบลหนองบัวอำเภอบ้านโพจังหวัดฉะเชิงเทรา หลังคาโครงเหล็กโต๊ะหินอ่อนร้านขายโล
เสียหายสิครับคนขับรถบรรทุกพ่วงคือนายไพรวันโยธาจันทร์อายุสามสิบเก้ามีเมียมีลูกมาด้วย
ไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรนะครับ
นายไพรวัลให้การกับตำรวจสพบ้านโพบอกว่า
ผมอาจจะไปส่งปูนที่บ่อวินนะ

ก็มีรถบรรทุกจอดติดไฟแดงอยู่ข้างหน้าใช่ไหม

จะได้รับบาดเจ็บครับ

ที่รถพุ่งเข้ามาชนในร้านแบบนี้
คราวนี้เนี่ยถือว่าเสียหายไม่มากนะโอ้โหครั้งที่สามแล้วเหรอพี่โอ้โหตรงอยู่ตรงแยกด้วยนะ